เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ คุณสัง คุณสังร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้รับแล้วจ้าหนึ่ง หนึ่งหมื่นบาทครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สร้าง
ชื่อให้กับคุณนพพรเมืองสุพรรณ เขาเป็นนักร้องที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณเมืองมนสมบัติเจริญนะฮะแล้วก็เพลงนี้ดังมากดังจนแบบว่า ค่ะ

ได้เลยนะฮะ เลยฮะ อ๋อตอนนี้คืออยู่สุพรรณด้วยกันแล้ว ตอนนี้บ้านอยู่ใกล้กันกับผม ครับผม เขาเขาอยู่แต่ก็ติดเข
กัน อยู่อยู่สามโก้ ครับผมอยู่บางปะมาก็ห่างกันนิดเดียว ครับ สามโก้ ไม่ไกล ตอนนี้นะครับ
ของคุณสังเนี่ยนะครับสบายตกใจก็คบกันไปได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยแม้แต่ป้ายเดียว
ก็ต้องมาติดตามกันนะครับในวันต่อไปว่าคุณ
สังจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่แต่วันนี้เขาพิชิตแล้วนะครับและวันนี้ก็ขอแสดงความ

ค่ะรายการของเรานะคะนอกจากมีความสนุกแล้ว
เรายังมีเรื่องบุญมาฝากด้วย
นะคะวันที่เก้าที่สิบ สิบหก
แล้วก็สิบเจ็ดนี้ค่ะรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
อยากชวนคุณมาร้องได้ให้บุญ
ก็มาร่วมสนุกกันนะครับกับเหล่าศิลปินดารามากมายนะครับ
ทั้งสิบสองท่านมาลุ้นนะครับมาเชียร์ให้เขาร้องได้ร้องให้ถูกนะครับ
เพราะว่าพอได้เงินแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปมอบให้กับ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรมกันต่อไป
มากันหมดเลยนะคะนะคะนอกจากพวกเราในห้องส่งนะคะ
แล้วก็พี่ดารานะคะที่มาร่วมสนุกแล้ว
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะก็สามารถร่วมบุญนะคะในครั้งนี้ได้
ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับที่แฟนเพจของร้องได้ให้ล้าน

กลับมาติดตามชมนะครับร้องได้ให้ล้านกันนะครับ
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ วันนี้พวกเราขอลาคุณผู้ชมไป

ยัง

ลงรถทัวร์เมืองราชสีมาอะไรเนี่ย

ผมไปที่ไหนเขาคิดว่าผมเป็น

สัง ร้อง